ราวของคนสู้ชีวิตคนนี้คุณสุ
คุณสุเป็นแม่ค้าขายแมลงทอด
ซึ่งเธอต้องต่อสู้ฟันฝ่ากับโชคชะตาที่เล่นตลก

แต่เธอก็ต้องหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัว

ติดตามกันเลยกับช่วงคนสู้ชีวิต
ก็เหนื่อยอยู่นะคะแต่ว่าเราก็ต้องหาตังค์เนาะ

ก่อนหน้านี้ค่ะช่วยแม่ขายเสื้อผ้าอยู่ที่ลำปางค่ะ
ตอนแม่ขายเสื้อผ้าเราแยกไปทำอาชีพขายประกันชีวิต

แล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็มาช่วยแม่ขายเสื้อผ้าต่อค่ะ
มาขายแมงที่นี่เพราะว่าตอนนั้นเราท้องแล้วก็เรามีลูก

เราก็เลยไม่รู้จะทำอาชีพอะไรค่ะ
พี่สาวก็เลยชวนให้มาขายแมงที่กรุงเทพ
เครียดมากเลยค่ะตอนนั้นรายได้ติดลบด้วย
เพราะว่าแม่ต้องเช่าที่เช่าที่ขายเสื้อผ้าเดือนละหมื่น
จากที่แม่เคยขายได้เยอะๆมันก็วันหนึ่งวันละพันแทบไม่ถึง
แต่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีตัวเรา
แล้วก็ลูกเรายายแล้วก็ตัวแม่อีกค่ะ

แม่บอกว่าตอนที่ว่าแม่ท้องแม่ไม่รู้เลยว่ามีเรา

หรือว่าไปตามภาษาคนแก่สมัยก่อนนะคะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกมีเราอยู่

แล้วก็คือเราช่วยตัวเองได้ทุกอย่างเลย

ขาเรางอแบบบิดงอด้วยซ้ำแบบผิดทรง
ผิดรูปแล้วก็แบบยายสมัยก่อนเขา

คือเราโตมาด้วยความเป็นทุกอย่างค่ะ

เราก็เลยไม่ได้คิดถึงจุดด้อยตรงนั้นเลยค่ะ

คนรอบข้างเขาอาจจะมองอย่างขายของอุ้ยไม่มีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ไม่มีมือบางครั้งเด็กก็ถามทำไมพี่ไม่มีมือ

พอขายปุ๊บวันแรกได้ประมาณ สองสามพันนะคะ

สุดท้ายพอเราได้มาขายปุ๊บผลตอบรับดีมาก

ก็เลยแบบเหมือนสนุกกับการขายแมลงตรงนี้เลยค่ะ
ฝากมาซื้อ

นี่ไง อ๋อ

คือแบบว่าฮอตสุดๆเลย

แต่ละเดือนเราต้องเอาเงินมาช่วยพี่
จ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากิน

อยากให้ทุกคนสู้นะคะสู้ในทุกวัน

อยากให้ทุกคนสู้อย่าท้อแท้กับชีวิตค่ะ

ในการใช้ชีวิตและหาเลี้ยงตัวเองเลยจริงนะคะ
ใครที่อยากจะสนับสนุนอุดหนุนคุณสุนะคุณผู้ชม

เพราะว่าคุณสุจะขายแมลงทอด
อยู่ที่ตลาดนัดการกีฬาแห่งประเทศไทย

คุณสุจะเริ่มเปิดร้านตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ

เราสองคนพร้อมกับทีมงานเป็นกำลังใจให้กับคุณสุ

ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ครับส่วนใคร